เมื่อวานสิบเจ็ดครบเจ็ดวันอันตราย
มาดูกันหน่อยนะคะว่ายอดเสียชีวิตเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเยอะกว่าปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมาสักประมาณ สามร้อยแปดสิบ คน
แต่ว่าปีนี้ยอดเสียชีวิตก็คือพุ่งขึ้นไปเป็นสี่ร้อยสิบแปดศพเลยทีเดียว
ข้อมูลก็มาจากศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน
ช่วงเทศกาลสงกราน เจ็ด วันอันตรายปี สองพันห้า
ก็คือตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนจนถึง สิบเจ็ด เมษายน
สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเจ็ดวันอันตราย
การรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
วันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
เกิดอุบัติเหตุสามร้อยเจ็ดครั้ง

บาดเจ็บ สามร้อยสามสิบหก ราย
ส่วนสถิติสะสมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน
เกิดอุบัติเหตุกว่า สามพัน ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสิบแปด ศพ
บาดเจ็บมากกว่า สามพัน รายค่ะ
โดยที่จังหวัดนครราชศรีมาโคราช
มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด ยี่สิบ ศพ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุสูงสุด
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสูงสุดเช่นเดียวกัน
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือ
แน่นอนเมาแล้วขับร้อยละสี่สิบจุดสองแปดเป็นปัญหาหลักเลยนะคะ
รองลงมาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือนี่เลย
รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์
ขณะที่จังหวัดยอดตายเป็นศูนย์มีสี่จังหวัด
อันนี้น่าชื่นชมคือระนองสมุทรสงครามน้องคายและน้องบัวลำพู

นายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ระบุว่าสถิติที่น่าสนใจก็คือ
สปฐระดับอำเภอที่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อำเภอ
ขณะที่กรุงเทพมหานครมี สี่สิบสาม เขต ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นกลไกการควบคุม

จำนวนผู้เสียชีวิตจำนวน สี่ร้อยสิบแปด เนี่ย
เสียชีวิตในถนนสายหลักนะครับ
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีขอให้ผมนำเสนอเนี่ยนะครับถนนสายหลักมากกว่าถนน
รอง ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราควรจะต้องมาดูว่า เราควรจะต้องมาดูต่อครับว่าถนนสายหลักมากกว่าถนนสายรอง
ซึ่งตัวเลขที่ออกมาในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นจะดูว่า อนาคตข้างหน้าในศูนย์เราเองเนี่ย
คงจะต้องมาดูต่อว่า ด่านชุมชน จะเป็นปฏิภาคอยู่ตัวหนึ่ง
ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของ การรณรงค์ลดอุบัติเหตุได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
ขณะที่นายชัดชัยพรมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็ได้วางแนวทางสี่มาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
คือข้อแรกค่ะผู้ว่าราชการจังหวัด
นำวาระความปลอดภัยทางท้องถนนเข้าประชุมทุกเดือน
สอง ลดความเสี่ยงให้ทุกพื้นที่สำรวจจุดตัดรถไฟ
บริเวณทางโค้งรวมถึงความสว่างของถนนเส้นต่าง
รวมถึงจัดซื้อเครื่องวัดแอลกอฮอล์และเครื่องตรวจจับความเร็วที่จำเป็น
สาม สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนโดยเฉพาะข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ
หากกระทำผิดกฎหมายจราจรต้องรับโทษทางวินัยด้วย
และสุดท้ายคือข้อสี่เนี่ยนะคะเสนอให้เพิ่มโทษสำหรับผู้ที่ขับขี่โดยไม่มีใบขับขี่
จะต้องมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ